บ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
อยู่กลางป่ากลางต้นไม้ใหญ่
แล้วก็น้ำไม่เคยเหือดแห้งเลย
ชาวบ้านเนี่ยไปเอาน้ำเนี่ยมา

ทั้งทาร่างกายเพื่อรักษาเนื้อรักษาตัว

ใช่ฮะชาวบ้านบอกว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ

ที่ภูหงอนไก่ตำบลรุงอำเภอกันธรรักษ์ฮะ

บอกว่าบ่อน้ำแห่งนี้แหละเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
เห็นไหมคุณป้าเมื่อกี้ตักขึ้นมาเลย

พากันนำขวดน้ำเปล่ามาตักเอาน้ำจากบ่อ

บางคนเอาไปทาตามเนื้อตามตัว
เชื่อว่าน้ำอมริต
จะช่วยรักษาอาการป่วยไข้

ส่งผลให้ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียงที่รู้เรื่อง

ตักน้ำอย่างต่อเนื่องเลย
บ่อน้ำแห่งนี้นะกว้างสักสองเมตร

รอบบ่อมีการทำแนวกั้นเอาไว้แล้วล่ะ

เป็นป่ารกทึบเลยนะมีต้นไม้ใหญ่จำนวนมากนะครับ
น่าแปลกใจคือบ่อน้ำแห่งนี้ไม่เคยน้ำแห้งเลยคุณ
ไม่ว่าจะหน้าแรงหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนอะไรก็ตาม
น้ำเต็มตลอดปีนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งนะฮะก็คือคุณลุงศรีสวัสดิ์โสราชบน
บอกว่าก็มาตักเอาน้ำไปหนึ่งขวดใหญ่
เอาไปผสมในโอ่งน้ำนะที่บ้าน

คือแม้ว่าจะเจือจางแต่ความศักดิ์สิทธิ์ไม่เจือจาง

ที่ผ่านมาเคยดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าไป

อาการปวดตามเนื้อตามตัวแขนขาหายหมดเลย

ที่น้ำรักษาโรคได้นะครับ
ทีนี้ทางด้านอสมหมู่บ้านอาสาสมัคร
อะไรนะเกี่ยวกับ สาธารณสุขนะประจำหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้คือมีมานานกว่าห้าสิบปีแล้ว

แล้วก่อนหน้านี้บ่อน้ำแห่งนี้เคยแบบโอ้โห
บูม ได้รับความนิยมมากคนมาที่นี่เยอะเลย ได้รับความนิยม
เพราะว่าใครเอาไปดื่มเอาไปทาก็จะหายป่วยหายไข้นะ
มีชาวบ้านมาที่นี่ต่อเนื่องแต่ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ดูแลเรื่องความสะอาดน้ำก็จะต้องเข้าไปในการดูแล
แล้วก็ชี้แจง ให้ความรู้ต่อชาวบ้านด้วย ไปตรวจสอบด้วยแหละ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะ